คือผมขอย้อน เล่าเรื่องนั้น
ในอดีตของงาน ของงานเจริญนะครับที่มันเจริญคือเป็นที่รู้จัก
ของคนทั่วไปเนาะหรือว่า คน อาจจะทั่วทั้งประเทศ
ก็ได้เพราะว่าธุรกิจนี่ ทำมาประมาณเกือบเจ็ดสิบปีละ
พอทำมาเจ็ดสิบปีเนี่ยมันเกิดมีการเกิด ทรัพย์สมบัติขึ้นมากมาย

พอผมอู้ตอนตอนตอนนี้ลงไป เฮียเปิดกัดฟึดฟัดเลยหาบูหาบู
จะจะหนีท่าเดียวไง จะหนีท่าเดียว ผมก็กันไว้บ่เพื่อไปไหนเตื้อ กับนี้กันทะเลาะว่า
โต้เถียงกันตีในบริษัทน่ะก็เลยเกิดการมาแจ้งความในวันเนี้ย